เมื่อสักครู่ก่อนพักเบรกคุณพิรวัตรพูดจัวหัวได้น่าสนใจ
เดี๋ยวนี้โจ๊กเขาไม่เสิร์ฟลงท้องแล้วใช่ไหมคะ?
คือส่วนใหญ่ก็ยังคงรับประทานหรือว่ากินลงท้องอยู่
แต่ว่าบางคนเนี่ยยังไม่ทันจะลงท้องเลย
ไปลงบนหน้าของคนอื่นแล้วร้อนเลยนะครับ

คลิปนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์
เป็นกรณีที่กล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อสาขาย่านปฐุมธานีค่ะ
เขามีการเผยแพร่ภาพขณะที่พนักงานสาวรายหนึ่ง
เนี่ยนะคะเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สาวรายหนึ่งกำลังทำท่าว่าจะซื้อแต่ปรากฏว่าไม่ค่ะ
สาดโจ๊กร้อนไปที่หน้าของพนักงานขาย
ก็ได้รับบาดเจ็บโดยผู้โพสต์อ้างว่าเป็นพ่อของพนักงานสาวรายนี้
เขาเชื่อว่ามูลเหตุจูงใจมาจากเรื่องของการทำงานที่ลูกสาวทำได้ดีกว่า
จนทำให้ผู้ก่อเหตุเกิดความไม่พอใจ
เอาดูกันอีกครั้งนะคะเนี่ยนะคะทำท่าว่าจะซื้อ
แต่ปรากฏว่าสาดลงไปที่หน้าเลยนะคะ
เปิดฝาแล้วก็สาดลงไปที่หน้าของพนักงานขายนะคะ
สถานีตำรวจภูทรขู่บางหลวงจังหวัดปฐุมธานีบอกว่า
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ภายในร้านสะดวกซื้อย่านลาดหลุมแก้ว
โดยผู้เสียหายนั่นก็คือนางสาวเออายุสิบเจ็ดปี
เล่าว่าเพิ่งมาทำงานที่ร้านดังกล่าวได้เพียงสามสัปดาห์ไม่ถึงหนึ่งเดือน
โดยมีนางสาวบีอายุ สิบเก้า ปีเป็นเพื่อนร่วมงานในสาขาเดียวกัน
ต่อมานางสาวบีได้ถูกย้ายไปอยู่สาขาบริเวณใกล้เคียงกัน
คาดว่าสาเหตุของเรื่องนี้อาจจะเกิดจากความไม่พอใจเรื่องของการทำงานนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรครูบางหลวงนะคะ
พื้นที่ไปยังบ้านพักของนางสาวบีเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
แต่ปรากฏว่าไม่พบค่ะพบเพียงมันดาของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งให้การว่าลูกสาวไม่ได้กลับบ้านมาพักหนึ่งแล้ว
เพียงแต่ว่าอยู่กับเพื่อนซึ่งทางชุดสืบสวนจึงประสานให้มันดา
นำตัวลูกสาวเข้ามอบตัวก่อนที่ตำรวจจะออกหมาย
เรียกภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เตรียมแจ้งข้อกล่าวหา
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย
ฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่พันบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองค่ะ